ทีนี้ที่ฉันเอาเฉพาะของโครงการนี้ก่อนเนี่ยนะคะ

เรียนลองถามใหม่ลองถามเรื่องเลิกบ้าง

คือทุกกระทรวงต้องเกลี่ยงบแล้วก็มารวมกันตรงกลาง
เพื่อใช้ในการสู้กับโควิดกันนะคะ
ทีนี้ในส่วนของกลาโหมเองเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านโฆษกบอกเนี่ย
เท่ากับว่าไม่ว่าจะเป็นทัพใดก็แล้วแต่
ของกลาโหมเนี่ยคือจะมีแค่เลื่อนเท่านั้น
ไม่มียกเลิกโครงการทุกโครงการทุกงบประมาณทั้งสิ้นถูกไหมคะ
ผมไม่แน่ใจของของของกระทรวงอื่นนะนะครับ

เขาน่าจะมีแผนที่มันบอกความจำเป็นมาเรียบร้อยแล้วล่ะมันถึงได้รับอนุมัติ
อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันน่าจะจะถูกตัดไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะคงไม่ได้รับอนุมัติ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการส่วนนี้จะต้องชะลอก็คงต้องชะลอ
เรียนเข้าใจถูกไหมคะคือนอกเหนือจากของทัพบกแล้ว
ทัพเรือทัพอากาศจากการที่มีการประชุมกันมาทำงบประมาณกันแล้ว
แล้วก็ประเมินเรื่องโควิดกันแล้วเนี่ยคือคงเป็นลักษณะของการเลื่อนออกไป
แต่ไม่ใช่เลิกโครงการแน่ในการซื้อพวกอาวุธยุทธโปรกรณ์ต่างเนี่ยค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นไปได้แบบนั้นนะครับแต่ว่าหรือจะมีใครที่ที่เลิกไปเลยหรือเปล่า
ตรงนี้ผมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าโดยเหตุผลและความจำเป็นเนี่ย
คือคือเขาจำเป็นอยากจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อธิบายเงื่อนไขเหตุผลความจำเป็นกันมาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
โดยเฉพาะยุทธโปรกรณ์บางอย่างมันเป็นเรื่องของการทดแทนห้าสิบปีมาแล้วสี่สิบปีมาแล้วนะ
ซ่อมจนกระทั่งใช้เงินเยอะกว่าน้อยกว่าซื้ออยู่หน่อยเดียวอะไรอย่างนี้

แต่ว่าหลักเกณฑ์ของการจัดหายุทธโปรกรณ์

หมื่นล้านนะหรือแสนล้านเนี่ย
มันก็จะระบุแล้วว่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับยุทธโปรกรณ์เนี่ยได้สมมุติว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะใน
มันอาจจะเป็นจัดหาใหม่ได้เพียงแค่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
ผมว่ามันกำหนดตามนั้นส่วนกำหนดงบประมาณมาจากไหน
เพาะของทัพบกค่ะโฆษกค่ะของทัพบกเนี่ยในกรณีที่มีการประเมินโควิด
แล้วก็ให้ทุกกระทรวงซึ่งอันนี้อยู่ในส่วนของที่คนก็จับตามองนะคะ

ไม่มีการจัดซื้ออาวุธโครงการไหนเลยที่
เลิกหรือมีวี่แววว่าจะเลิก
มีแค่ลักษณะของการเลื่อนออกไปเท่านั้น
อ่าถ้าเป็นเรื่องของยุทธปกรณ์

ผมผมต้องมีเอกสารนะนะแต่ว่าไม่เป็นไร
แต่ว่าเพราะว่าเรามองตามหลักของความเป็นจริงอะนะหลักความจริงทางธรรมชาติก็
ในเมื่อเสนอก็แสดงว่ามีความจำเป็น
เพียงแต่ว่าจะได้งบประมาณปีไหน

เพราะฉะนั้น ทุก รายการหรือทุกโครงการ

แสดงว่าต้องตั้งใจที่จะมีจริงแล้วครับผม
ทีนี้เรียนถามในส่วนในส่วนที่คนอาจจะตั้งคำถาม

ไม่ใช่ไม่เคยไม่เคยซื้อกันในระหว่างรัฐกับรัฐนะคะ
คือไม่ใช่ลักษณะกับเอกชนของกับรัฐนะคะ
ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่ประเทศไทย
ก็เคยทำสัญญาในการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์

จะอ้างอยู่เรื่อยว่าไม่ใช่ไม่เคยทำ

คำถามคือทำไมถึงไม่ก้าวไปสู่ตรงที่
หรือว่าลองเจรจา ยกเลิกไปก่อน

กองทัพก็โดนเพ่งเล็งอยู่ค่อนข้างมากในการใช้งบประมาณ
คือมีการถกเรื่องนี้กันไหมคะ
ว่าอาจจะมีการทบทวนแล้วไปเจรจากับสหรัฐก็ได้
เดี๋ยวบางโครงการก็ได้มีไหมคะ?

ก็คือว่าเมื่อเมื่อเมื่อทุกในภาพรวมของรัฐบาลเนี่ย
ต้องการที่จะให้ทุกหน่วยงานได้ปรับลดงบประมาณ
ทุกหน่วยเขาก็ทำในส่วนของกระทรวงกลาโหมก็ทำ
อย่างที่ผมได้ ได้ชี้แจงไปแล้วนะฮะในส่วนของกระทรวงกลาโหมก็ทำ

ครับผมอันนี้เราทำตรงนี้ก่อน
แต่อย่างที่คุณจอมขวัญหรือทางฝ่าย การเมือง จะถามเนี่ย
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันคงเป็นอีกส่วนหนึ่ง
วันนี้ในระดับแรกเนี่ยกรอบของข้อมูลน่าจะเป็นแค่ตรงนี้ก่อน
แค่ตรงนี้ก็คือวันนี้โดยสรุปที่เราตอบก็คือว่า

ส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกมาว่าโครงการนี้ได้จำนวนรถเท่านั้น
ไม่ใช่ครับจำนวนรถมากกว่านั้นเท่าหนึ่งก็